สนับสนุนโดยวุ้นเส้นและเส้นก๋วยเตี๋ยวตรากิเลนคู่ อาหารเกาหลี จิมดักที่นี่ที่เดียวค่ะ สูตรดั้งเดิมนะคะ original ที่มาจากเกาหลีโดยแท้ อ่า
ดีใจเพราะวันนี้เราทำให้ก๋วยเตี๋ยวพม่าซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวของบ้านเกิดเรา

รู้สึกว่าเรามีของดีที่ดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะ
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้พาไปค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยไป
เมนูลักซาก๋วยเตี๋ยวในน้ำแกงกะทิเข้มข้นจากสิงคโปร์
สัปดาห์นี้นะคะเราจะพาออนทัวร์ไปพบกับเมนูจิมดัก
เมนูเส้นหม้อไฟต้นตำรับจากเมืองอันดงประเทศเกาหลี
ต่อด้วยเมนูอัพเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองประเทศพม่า
และปิดท้ายกันที่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟรสชาติจัดจ้านแบบไทยจีน
จากร้านที่เก่าแก่กว่า หกสิบ ปี
ถ้าพร้อมจะเรียนรู้เรื่องราวและอร่อยไปกับเมนูเส้นนานาชาติในวันนี้กันแล้วก็เริ่มออกเดินทางพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันที่แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์นะคร
ในปีนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของร้านเส้นนานาชาติในประเทศไทยครับ
เรียกว่ากำลังฮอตฮิตติดชาร์ตในหมู่วัยรุ่นเป็นอย่างมาก
ใครที่ไม่ได้มากินเนี่ยถือว่าเอาสุดๆ
ว่าแต่หน้าตาเมนูเส้นสัญชาติของเกาหลีจะเป็นยังไงบ้าง
ออนทัวร์ไปพร้อมกับคุณน็อตเลยค่ะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์นานาชาติของเราในวันนี้นะครับ
ร้านนี้นะครับเขานำเอาเมนูเส้นของประเทศเกาหลี
นั่นคือเมนูที่มีชื่อว่าจิมดัก
มาเปิดเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยครับผม
สวัสดีครับพี่ตาครับผม สวัสดีค่ะ

การตกแต่งร้านนี่เป็นสไตล์ไหนเนี่ย

จิมดักจิมดักลักษณะของจิมดักคืออะไร
คือจะเป็นวุ้นเส้นเกาหลีกับไก่ค่ะ

จะครบปีเดือนนี้ค่ะ

ตอบรับของลูกค้าคนไทยชอบทานอาหารเกาหลีอยู่แล้วนี่

ต้องบอกว่าร้านจังแห่งนี้น่าจะเป็นร้านแรกแรกนะที่นำเอาเมนูจินดักเข้ามา

ทีนี้อยากจะรู้แล้วว่า ลักษณะจิมดักมีหน้าตาเป็นยังไงมีส่วนผสมอะไรบ้าง

จิมถักหรือที่คนไทยรู้จักและอ่านออกเสียงกันว่าจิมดัก มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองอันดง จังหวัดคยอนซังเหนือ
โดยประวัติของเมนูจิมถักในเมืองอันดงนี้นะคะ มีเรื่องเล่าหลายตำนานมากมาย
อย่างตำนานแรกนะคะเล่ากันไว้ว่าจิมดักกำเนิดขึ้นที่หมู่บ้านคนรวยในเมืองอันดงตั้งแต่ยุคโชซอนค่ะ
ซึ่งจะมีการตุ๋นไก่รับประทานกันในครอบครัวช่วงวันสำคัญ
และวิธีการรับประทานนี้นะคะก็เริ่มแพร่กระจายไปที่หมู่บ้านอื่นๆ จะเรียกว่าไก่ตุ๋นหมู่บ้านอันดงนั่นเอง
ตำนานที่สองเนี่ยเล่าไว้ว่าเมื่อปีคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ที่ร้านขายไก่ในตลาดเขตอันดง
มีลูกค้าประจำของทางร้านหลายคนสั่งเมนูสตูไก่ผัดและขอให้เพิ่มวัตถุดิบอื่นๆเข้าไปด้วย
ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆ รวมไปถึงเส้น จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเมนูจิมถักที่ใส่เครื่องหลากหลายชนิดในทุกวันนี้
และตำนานสุดท้ายนะคะเล่าไว้ว่าเมนูจิมดักเป็นการคิดค้นของชาวต่างชาติที่เข้าไปเปิดร้านอาหารฟิวชั่นที่เมืองอันดงประเทศเกาหลี
ซึ่งต้องเรียนรู้วิธีการทำอาหารเกาหลีแบบดั้งเดิม และในระหว่างที่ศึกษานั้นนะคะ ก็ได้พบว่าการทำจิมดักแบบใส่เครื่องหลากหลาย
ซึ่งต่อมาก็เป็นที่รู้จักและยอมรับของชาวเมืองอันดงมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ถึงแม้จะหาข้อสรุปตำนานที่แน่ชัดไม่ได้ แต่เมนูจิมถักหรือจิมดักนี้ ก็ได้กลายเป็นเมนูเส้นหม้อไฟแบบพื้นเมืองที่โด่งดัง และเป็นที่รู้จักไปทั่วเกาหลีมาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวจะแนะนำให้คุณน็อตรู้จักเจ้าของร้านคุณเมซันค่ะ
คุณเมซันสวัสดีครับ
คุณเมซันเป็นคน
เป็นคนเกาหลีแท้เลยนะครับ
เกาหลีคนอ่ะ
This one is garlic. Garlic. How about this? Uh, uh, this one is orange. เห็ดเห็ดออเรนจิเห็ดออริจิเห็ดออริจิ
Sesame เซซามินะฮะเป็นงาดำงาขาวนะฮะ เอามา ค่ะ

มัชลูมเห็ดหอมสดนะฮะ

ถังกึ้นชื่อของพระเอก

เหมียนคือชื่อเส้นที่อยู่ในเมนูจิมดักค่ะ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับวุ้นเส้นบ้านเรา
แต่จะมีความหนาและขนาดกว้างกว่าเกือบห้าเท่า

ก็คือตอนที่เป็นเส้นแห้งนั้นจะมีความแข็งมาก

จะเปลี่ยนเป็นเส้นที่มีความนุ่มลื่น
และชุ่มน้ำเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
มันเป็นเหมือนโชยุโชยุของเกาหลีใช่ไหมครับผม

แหมคุณน็อตยิงมุกตลอดเลยนะคะ

ก็คือไก่นี่เองตั๊กเนี่ยนะฮะ

สรุปโดยรวมก็คือจิมดักเนี่ย
เป็นอาหารของราชวงศ์ในสมัยก่อน
หลังก็ถูกเผยแพร่มาสู่คนชั้นสูงของเกาหลีนะฮะ
จนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นอาหารที่ทุกคนทานกันได้แต่จะทานนิยมทานใน
ช่วงที่มีการเฉลิมฉลองเท่านั้นเอง นี่ก็คืออาหารเกาหลีแท้ๆนะฮะกับจิมดักนะฮะส่วนผสมก็อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้นะฮะก็มีสารพัดผักที่สามารถหาได้ตามท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับผม ค่ะ
แล้วก็มีซอสที่เป็นซอสสูตรลับเฉพาะของทางร้านนะครับ
แล้วก็มีไก่ที่หมักด้วยสูตรพิเศษ

เคตอนนี้อยากจะชิมแล้วว่าจิมดักเนี่ยจะมีรสชาติเป็นอย่างไร
อย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณเขาช่วยทำให้ผมสักที่นะ
ผมนั่งรออยู่ข้างนอกนะครับผมโอเค
ช่วงหน้ากลับมาเรียนรู้วิธีการทานเมนูจิ้มถักกันต่อ
ดูสิคะว่ารสชาติของเส้นตังเมียนกับไก่ตุ๋นที่ผัดกับซอสของเกาหลีสูตรลับสุดยอดของทางร้าน
จะอร่อยขนาดไหนอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ